จับได้แล้วนะครับคนที่เปิดมุ้งไปยิงผัวเมียคู่นี้ที่จังหวัดตรังที่แท้มีศักดิ์เป็นเป็นตาเป็นอาของแม่นะครับยิงหลานตัวเองที่ติดยาบ้าแล้วทำร้ายแม่ครับ
ตำรวจภูธรห้วยยอดแล้วก็ชุดสืบสวนภาคเก้าแล้วก็ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดตรังแล้วกองปราบปราม
กว่า สี่สิบ นายแล้วครับนะครับไป แม่เข้าจับกลุ่มนายภาคภูมินินปักศรีหรือว่าพาดอายุ เจ็ดสิบ แล้วนะ
ผู้ต้องหาฆ่านายสลันยศสิทธิโชคหรือว่าหมากและนางสาวนาตยาเจ๊กคำหรือว่าเก๋
เป็นหลานชายกับหลานสะพ้ายครับเมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมในห้องนอนที่ห้วยยอดจังหวัดตรัง
คือภาคภูมิเนี่ยคุณภาคภูมิมีศักดิ์เป็นตาของผู้ตายครับ ระหว่างการจับกลุ่มผู้ต้องหาให้การปฏิเสธก่อนนะ
จากนั้นคุมตัวมาสอบเครียดนานกว่าสองชั่วโมง
แล้วก็ตัวนางอ่อนทิพย์เนี่ยแม่ของผู้ตายกับภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
แยกกันสอบแยกกันสอบจนผู้ต้องหาสารภาพครับ ว่าฆ่าจริงค่ะ
หลังจากนางอ่อนทิพย์เนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
ลูกชายเมายาทำร้ายร่างกายไปประจำกลัวร้องไห้ไม่ไหวแล้ว

ไปขอให้ผู้ก่อเหตุจัดการลูกชายวิธีไหนก็ได้

เขาก็เลยวางแผนให้แม่ของผู้ตายกับหลานไปงานศพซะนะครับ
โมงเย็นของยี่สิบหกสิงหาคมจนกระทั่งหกโมงเย็น
เขาสวมชุดดำออกจากบ้านที่อยู่ห่างกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรไปถึงปั๊บชักปืนยิงเลย
ยิงหลานชายสองนัดคุณผู้ชมนี่ภาพจำลอง
หลานชายสองนัดแล้วยิงหลานสะพ้ายหนึ่งนัดทั้งคู่เสียชีวิต
ใช้เวลาก่อเหตุห้านาทีกลับบ้านมาถอดเสื้อถอดผ้าให้ภรรยาซักซะทำลายหลักฐาน นะครับ อืม
แล้วก็บอกให้ภรรยาทำใจนะเขาจะไม่ยอมถูกจับแน่นอนตายดีกว่ายอมตายดีกว่า
แล้วจากนั้นก็ บอกญาติให้โทรแจ้งตำรวจครับ
ระหว่างนำตัวผู้ต้องหากลับมาที่สภ.เมืองห้วยยอดเนี่ยคุณผู้ชมขออภัยฮะสภ.ห้วยยอด
เขาส่งเสียงเอะอะโวยวายพูดลั่นออกมาบอกเคยติดคุกมาแล้วครั้งนี้ก็ไม่กลัว
ยิงหลานนิสัยไม่ดีเมายาบ้าทำร้ายแม่ ก็ไม่ได้เสียใจอะไรนั่นพูดแบบนั้นนะครับ
เดี๋ยวถ้าตำรวจไม่มีผลทางนิติวิทยาศาสตร์เขาไม่ยอมรับหรอก
คุณผู้ชมครับแต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไอ้หลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ภาคภูมิเนี่ยคนที่เขาเป็นผู้ต้องหาเนี่ยให้สัมภาษณ์นักข่าวก่อนหน้านี้นะเนียนจริงๆเอาลองไปฟังลองไปฟัง
มันเป็นลูกหลานนะหลานนะเนี่ย ครับเป็นหลานนะเลยผมไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรอ๋อเป็นหลาน ครับ
ถ้ามันคนนอกได้แม่ของมันนั้นเป็น ลูกของพี่สาวนะครับหลาน
ก็ไม่อยากให้ แล้วเห็นเขาล่าสุดวันไหนอะ
ก็เมื่อวานนี่แหละ เมื่อวาน

ไม่รู้เราไม่ได้คุยกันคือไม่อยากจำเด็กพวกนี้ถึงจะเป็นลูกหลาน
ทั่วไปอะ พฤติกรรมนี้ภาคใต้บ้านเรานี่ล่วงหน้าดีนะ
ข้างเหนือมันฆ่าพ่อฆ่าแม่เลยกับพวกประเภทนี้ไม่ได้ไม่ได้
เลยถึงว่าเป็นลูกหลานผมก็ไม่สนใจมัน
เนี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่คือการให้สัมภาษณ์เมื่อวันเสาร์นะ ค่ะ
เนี่ยภาพเมื่อวันเสาร์คือพอเกิดเหตุนักข่าวก็ลงไปทำข่าว
แล้วก็เนี่ยเจอให้สัมภาษณ์นักข่าวแบบนี้ค่ะ
จิ้มฟันไปให้สัมภาษณ์มองกล้องด้วยล่ะคุณผู้ชม
นะครับนางแมวล่ะนางแมวภรรยาของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าอยู่กินกับนายภาคภูมิมาสามปีแล้ว
เป็นคนดีนะอยู่ด้วยกันมาเนี่ย
โมงเย็นยี่สิบหกสิงหาคมเห็นสามีออกจากบ้านไปไม่นาน
ได้ยินเสียงปืนสามนัดสักพักก็เดินกลับมา
แล้วก็อย่างที่ผมบอกมาถอดเสื้อผ้าให้เมียซักครับ
เขาโมโหอะก็เดินมาถึงมานั่งที่หน้าบ้าน

ก็ถามว่า เราก็ถามว่าไปเป็นอะไรมา

ช่างมันไม่ต้องไปรู้แดงพูดอย่างนั้น
ไม่ต้องไปรู้ เรื่องของกู

แล้วพอพอกลับมานี่นี่
สพห้วยยอดเนี่ยนะครับดูสิคราวนี้
ยังให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอยู่หรือเปล่าลองลองดูครับ
ลุงสรุปแล้วลุงเป็นคนทำเหรอครับ
เมื่อวานผมไม่ได้กล่าวแล้วผมเหนื่อยแล้ว นม เยอะแยะแล้ว เขาก็ไม่เป็นไร เมื่อวาน ลุงโกหกผมเปล่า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

อืม ค่ะ นี่แหละแต่ ว่าตำรวจบอกว่า
ตอนคุมตัวไปนะ ผู้ต้องหาบ่นครับ
บอกอยากฆ่าตัวตายนะ อ่า อืม
ทำให้ตำรวจนะครับแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็มีปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง

โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็จัดกำลังดูแลเลยครับ
เพราะว่าบ่นบ่นว่าจะฆ่าตัวตายเนี่ยจัดกำลังดูแลผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิด
กลัวจะทำร้ายตัวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งฝากขัง
จากการตรวจสอบประวัตินะครับพบว่านายภาคภูมิเนี่ย
เคยต้องโทษคดียาเสพติดนะครับถูกจำคุกสามสิบปี
พ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ ค่ะ